ว่าสารยกคำร้องฝากขัง
รุ้งปนัสยานะครับในคดีที่มีการไปชุมนุมที่

แล้วก็ไม่มีเหตุอันควรที่เชื่อได้ว่าจะไปก่ออันตรายอื่น
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสนปทุมวันเอง
ก็ได้ไปยื่นคำร้องผัดฟ้องฝากขังนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
สองสำนวนก็คือความผิดตามพรบฉุกเฉิน
จากกรณีที่นำมวลชนไปร่วมชุมนุมที่สกายวอล์กที่สี่แยกปฐุมวัน
หลังจากสารท่านพิเคราะห์คำร้องแล้วก็มีการอ่านคำคัดค้าน
การประกอบคำเบิกความชั้นไต่สวนของผู้ร้องแล้ว

เหลือเพียงรอผลการตรวจประวัติแล้วก็การกระทำผิดเท่านั้น
อีกทั้งผู้ต้องหาเองก็ยังคงเป็นนักศึกษามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสามารถติดต่อได้
ไม่ปรากฏว่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นใด
แต่อนุญาตให้ผัดฟ้องได้หกวันรวมทั้งให้เพิกถอนหมายจับออกจากฐานข้อมูลด้วยนะครับ
ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งคือของไม้พานุพงศ์จัดนอกครับ
ซึ่งทางศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่า
สารแขวงมรยองเนี่ยได้ยกคำร้องของพนักงานสอบสวนที่ขอฝากขังในคดีละเมิดพรกฉุกเฉิน
จากที่ไปชูป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่ลงพื้นที่ไปมรยองเมื่อวันที่ สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยสารพิจารณาเห็นว่าไม้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ปรากฏว่าจะมีพฤติกรรมพฤติการหลบหนีหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
จึงไม่จำเป็นต้องฝากขังแต่อย่างใดนะครับ